พูดกันเรื่องไฮโซแล้วก็ไปต่อกันที่ไฮโซอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ

ไม่ใช่ฉันค่ะดิฉันพยายามทำตัวไฮโซอยู่นะครับเผยคอไว้

เขาบอกว่ามีภาพปาปารัสซี่ไปจับแชะได้ว่าคู่หมวยไฮโซนะคะ
คู่อาหมวยอาตีไฮโซเขาไปเดินช้อปปิ้งอะไรรู้ไหม

นี่แหละโอ้ยรูปก็รีบมาเชียคิดหอวังนะ คิดอะไรนะ

กับการซุ่มทำอะไรสักอย่าง
ตอนนี้นะคืออะไรซุ่มปลูกต้นรัก
ล่าสุดเนี่ยหวยไปออกที่สาวมวยสุดแซ่บ
แซ่บจริงไรจริงคนนี้นะคะคริสหอวัง

ขณะที่ควงหวานใจไฮโซเซนนะคะ

ก็ทำเอาหลายคนคาดเดาพุ่งตรงไปเลย
ว่าต้องเป็นแหวนมั่นของทั้งคู่แน่เลยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองเลย

บอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงแพลนวิวา
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่เอ่ยปากแบบเริ่มก่อนไง

เพราะกลัวว่าจะเป็นการกดดันฝ่ายชายนะคะ
ก็อยากให้รอถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนดีกว่า
แล้วก็จะเริ่มเดินหน้าสร้างครอบครัว

คริสเองบอกว่ายอมรับนะว่าแอบกลัวกับการแต่งงาน
เพราะว่าจากประสบการณ์ของคนรอบข้าง

แล้วก็ต้องสวมคอนเวิร์ตแยกทางกันก็มีค่ะ

ยังไม่ได้ดูมีแต่ว่าคริสไปคนเดียว
อาจจะไปซื้อแบบของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวกลายเป็นบังคับ
หรือว่ากลายเป็นไปบีบเขาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

คุยเรื่องอนาคตแบบเป็นปีไปนะคะ
คุยว่าแบบเดี๋ยวปีนี้ไปเที่ยวไหนหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

คือไม่ได้คุยจริงจังเหมือน เหมือนคนที่จะแต่งงานกันนะ
การแต่งงานมันไม่ใช่แบบว่าแบบเข้าเส้นชัยแล้วจบใช่ไหม
คือการแต่งงานคือคริสว่ามันเป็นการเริ่มต้นอะ
ถึงเราจะรู้จักใครคนนึงมาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอ
แต่งงานไปอ้าวเป็นไม่เหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย

เกี่ยวกับเรื่องอายุเหรอคะจริงก็เป็นห่วงค่ะ
คือเป็นห่วงไม่ใช่ว่าเป็นห่วงว่าเออสภาพเราจะแบบว่าไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ
คือไม่ไม่ได้ห่วงว่าแบบเดี๋ยวจะขายไม่ออก
แต่เป็นห่วงว่าถ้าวันหนึ่งจะมีน้องอะไรอย่างนี้

ก็เป็นผู้หญิงอะเนาะต้องคิดเยอะนิดนึง

จะบอกว่าเขาไปช้อปปิ้งพงเครื่องพงเครื่องเพชรเนี่ย

จะเป็นต่างหูคู่ที่เธอใส่อยู่